ขับแล้วไม่ควรจะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นโทรศัพท์ อ๋อใช่
อันนี้เนี่ยคือตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะคะเหตุการณ์เหตุการณ์นี้เนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะว่า
จากเล่นโทรศัพท์ไม่ใช่ตอนขับรถด้วยนะคุณผู้ชม
ตอนขี่มอเตอร์ไซค์นะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย
เล่นมือถือไปด้วยไม่ดูทางก็ไปชนท้ายรถเก๋งเสียหายนะคะ
เพราะว่ารถที่ตัวเองขี่มาเนี่ยทะเบียนขาดนะคะ
ก็พยายามจะเบิ้ลรถหลบหนีค่ะก็หนีไปได้ทิ้งไว้แต่หมวกกันน็อกค่ะ
เนี่ยค่ะก็พยายามจะหนีนะคะผู้เสียหายก็พยายามจะยื้อเอาไว้นะคะ
เพราะว่าชนรถเขาเสียหายนะคะพยายามจะจับตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์รายนี้
แต่สุดท้ายเอาไม่อยู่ค่ะ ครับ
รถเบิ้ลเครื่องหนีไปนะคะทำหมวกกันน็อกหล่นเอาไว้นะคะ
คลิปนี้ก็เลยถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลเพราะว่าใครก็ตามที่รู้จัก
ผู้ชายคนนี้ช่วยให้เบาะแสหน่อยค่ะว่าเป็นใคร
ต้องมารับผิดชอบค่าซ่อมรถให้เขาด้วยนะคะรถเขาพังเพราะว่า
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยเล่นมือถือมาด้วย
ช่างประเมินค่าซ่อมไปแล้วหกพันกว่าบาท คนที่เขาโดนชนก็เสียหายนะคะ
ทีมข่าวของเราวันนี้ค่ะก็ไปพูดคุยกับผู้เสียหายนะ
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขากำลังจะออกเลนขวาจู่ค่ะ
ผู้ชายคนนี้แหละอายุราวสี่สิบปีขี่มอเตอร์ไซค์เขาจำได้หมดเลยนะ
ขี่มาชนท้ายเขาเสียงดังจนมอเตอร์ไซค์ล้มเขากับสามีก็เปิดประตูลงมาดู
พยายามจะช่วยและเรียกตำรวจกับประกัน ผู้ชายคนนี้ได้ยินคำว่าตำรวจ ครับ
ไม่ไหวแล้วค่ะไม่อยู่จะบิดรถหนีเขากับสามีก็เลยต้องช่วยกันจับเอาไว้
แต่สุดท้ายก็หนีไปได้อะค่ะ ผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาได้ยินเพื่อนของผู้ก่อเหตุพูดว่า
คนที่เอ่อผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถมาก็เล่นมือถือมาด้วย อืม
นี่แหละตรงนี้แหละประเด็นเลยก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าเป็นใครและทำงานที่ไหนค่ะ
ตอนตอนที่เขามาชนเสร็จแล้วล้มใหม่ใหม่มันจะมีมอเตอร์ไซค์ข้างข้างหลังที่ที่ขี่มา
ผมถือเฉยก็อยากให้เขามาช่วยรับผิดชอบความเสียหาย
ถ้าแบบว่าเขาไม่มีจริงก็ให้เข้ามาคุยกันไม่ใช่หนีไปแบบนี้เลย

ที่เราไปแจ้งความเรากลัวว่าเขาบาดเจ็บสาหัส
แล้วเขาไปเป็นอะไรอยู่ที่บ้านแล้วแบบไม่มีใครรู้
แล้วจะกลายเป็นว่าเราไปทำเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปแจ้งความกันไว้ก่อน นี่แหละค่ะ
รู้ตัวแล้วว่าเป็นใครก็มาแสดงความรับผิดชอบด้วยขับรถไปชนเขานะคะ